คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้มาติดตามความแซ่บแบบฉบับกรุบกริบของนางเอกสาวไซมินินะคะเต้ยจรินพรกันบ้าง
หอบแก๊งเพื่อนสนิทไปเที่ยวไกลถึงทะเลที่หัวหินกันเลยนะคะ
งานนี้เนี่ยแฟนได้เห็นสาวเต้ยในชุดว่ายน้ำด้วยนะคะ
นานทีจะได้เห็นอะไรแบบนี้นะสำหรับเต้ยจรินพรนะคะ
อกจากจะแชร์ภาพบรรยากาศท้องทะเลผ่านทางอินสตาแกรมให้แฟนคลับได้ชมกันแล้ว
เจ้าตัวก็ใจดีโพสต์ภาพชุดว่ายน้ำร่วมเฟรมกับเพื่อนสาวให้ได้ชมกันด้วย
เรียกว่าถึงไซส์จะมินิแต่ก็มีความแซ่บแบบกรุบกริบอยู่นะคะ
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวได้เผยผ่านบันเทิงไทยรัฐว่าภาพใส่ชุดว่ายน้ำที่หลายคนฮือฮาก็เป็นส่วนหนึ่งของการไปพักผ่อน
แต่ออกตัวว่าขอยอมแพ้ไม่คิดโพสต์สู้แก๊งเพื่อนสาวที่ไปร่วมทริปในครั้งนี้
คอนเซ็ปต์นั้นถูกใจนะคะเอ่ออาจจะมีลุ้น นะคะไปฟังเสียงกันหน่อย นีค่ะ
ไปพักผ่อนเนาะก็แบบเออใส่แบบมีชุดว่ายนงว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็เก็บไว้ดูเองดีกว่า
เพื่อนโชว์เพื่อนโชว์แบบไม่สู้
จริงเหรอคะเดี๋ยวขอไปฟิตหุ่นก่อนนะคะ
จริงเต้ยว่ามันก็ไปเที่ยวเนอะทะเลอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ผู้หญิงกับแบบโอเคแบบแฟชั่นชุดว่ายน้ำนู่นนี่อะไรอย่างนี้

แล้วก็เพื่อนเต้ยด้วยก็แบบแต่งแบบใส่ชุดกันถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ก็ส

ก็จะมีแบบเปลี่ยนลุคไปเรื่อยค่ะ
แต่ว่าคนอาจจะชอบจำเต้ยเป็นแบบหวานอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าจริงแล้วก็มีแบบหลายลุคหลายสไตล์ค่ะ
ที่แบบเออเคยลองเปลี่ยนแบบนู้นแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดมีติดต่อมาก็ยินดีค่ะ
ก็อยากลองสนุกอะค่ะสนุกกับการแบบ
ได้เปลี่ยนลุคตัวเองไปเรื่อยอะไรอย่างนี้
แบบนี้คุณผู้ชมคะแสดงว่าอาจจะมีลุ้นก็เป็นได้นะ
กับการสลัดผ้าถ่ายแบบเซ็กซี่

ขอไปฟิตหุ่นก่อนที่สำคัญ

เต้ยเนี่ยในหลายลุคไม่ได้เป็นลุคหวานๆอย่างเดียวนะดิฉันได้แอบติดตามในนิตยสารหลายๆเล่มเต้ยเขามีความเท
เขามีความแบ๊วเขามีความน่ารักซ่อนอยู่ในตัวของเขาอยู่ที่ว่าวันนั้นเขาจะดึงอารมณ์ไหนออกมามากกว่า
เปลี่ยนได้หลายลุคนะคะสำหรับผู้หญิงคนนี้อยู่ที่งานถ้าตรงคอนเซปต์ตรงใจโอ้อาจจะได้เห็นใส่ชุดว่ายน้ำก็ได้นะคะ